มันเกิดเหตุการณ์ว่าเด็กวัยรุ่นหนุ่มน้อยสองคนนะคุณ

แล้วเอาเส้นเอ็นดึงลากขวางถนน

แต่เด็กอาจจะคึกขนองและปรากฏว่า
พยาบาลสาวขี่รถจักรยานยนต์มาพอดี

คุณผู้ชมมีวงจรปิดให้ดูกันนะฮะ
ไม่เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ล้มนะ

คุณผู้ชมมันไม่ได้รั้งจนตกรถ
แต่เห็นหนุ่มน้อยสองคนไหมขี่จักรยานไป
แล้วก็ดึงเส้นเอ็นลากข้ามถนนไป

พยาบาลสาวเป็นคนขี่ถูกเส้นเอ็นบาดหน้า

คุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดตรงนี้

เราทำเส้นแดงให้เห็นว่าเส้นเอ็น
มันถูกลากจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ตามที่เด็กขี่รถจักรยานลากมา
พยาบาลผู้เสียหายนะฮะคือพี่ชะนิตาอายุสี่สิบเอ็ดปี

นะเล่าให้ฟังว่าคืน ยี่สิบเจ็ด มกราคมประมาณ สี่ทุ่ม
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเข้าเวรกะดึก
ขี่รถผ่านถนนเกาะแก้วเขตเทศบาลพนัฐนิคม
พอถึงจุดเกิดเหตุถูกเอ็นตกปลาบาดเข้าหน้าอย่างจัง
โชคดีที่ขี่ไม่เร็วรถก็เลยไม่ล้ม

ดงว่ามันบาดแรงเหมือนกันนะคุณนะ ใช่

อย่าทำแบบนี้มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะฮะ
เพราะตอนเธอขับรถจักรยานยนต์ผ่าน
เธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่ามันโดนบาดแล้ว
ก็รู้ว่าเส้นเอ็นในตอนหลังก็คิดว่ามีคนชิงทรัพย์หรือเปล่า
ถ้าเกิดมันเข้าคอบาดตรงคอนี่ก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่นะฟังเสียงพี่พยาบาลคนนี้หน่อยนะฮะ

บาดหน้าช่วงนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นมันบาดแมสไปแล้ว
แล้วแมสก็ขาดไปแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่ามันบาดบาดมากเจ็บมาก
ก็เลยตัดสินใจแบบ แล้วหางตามันก็ไปเห็นเห็นเหมือนลักษณะเป็นเส้นสีขาวอะค่ะ
เหมือนคล้ายก็เลยเดาว่าเป็นเอ็นตอนนั้นก็ตกใจ
เพราะว่าเคยดูแต่ในข่าว ก็ไม่คิดว่าจะโดนกับตัว
ก็เลยตอนนั้นเราก็ต้องแบบรักษาชีวิตอะเนาะ
ก็เลยตัดสินใจเอาล้มก็ล้มก็เลยปล่อยมือปล่อย

ถ้าเป็นรวดก็คง ไม่อยากคิดนะคะ
ก็อยากจะฝากว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากกว่านี้
หรือมาเร็วมากกว่านี้หรือว่ามันอยู่ระดับคอ

มันอาจจะหมายถึงชีวิตก็ได้
ตอนนี้พยาบาลตอนแรกพยาบาลพี่ชะนิตา
บอกว่าจะเป็นโจรขึงลวดขึงเอ็นชิงทรัพย์หรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมฮะนี่เห็นภาพนี้

พอถอดแมสแล้วเห็นชัดเลยอะ ใช่ฮะ
แต่ล่าสุดตำรวจสพพนัฐนิคม
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดตรงจุดที่คุณชะนิตาแจ้งเบาะแสเอาไว้

เห็นเป็นเด็กสองคนเด็กผู้ชายสอง
คุณผู้ชมเชื่อไหมตำรวจตามไปจนเจอตัว

น้องเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะ
ก็ต้องนำตัวมาสอบสวนพร้อมกับสหวิชาชีพ

ชักชวนกันมาขี่จักรยานกันมา

เพื่อจะดึงแกล้งเพื่อนแต่ไม่รู้แกล้งเพื่อนยังไงนะฮะ
แต่ไม่ทันมองเห็นว่าตอนนั้นจะมีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมา
พอเห็นว่ามีคนบาดเจ็บตกใจกลัวฮะ
รีบพากันปั่นจักรยานหลบหนีกลับบ้านไป
แล้วทีนี้พอทางฝั่งตัวคนเจ็บเองคุณชะนิตาเอง
รู้ว่าเป็นเด็กน่ะทำยังไงคะจะเอาเรื่องเอาความไหม
ไม่แล้วฮะคือตอนแรกคิดว่าโอ้โหเป็นโจรขึงลวดขึงเอ็น
พอรู้ว่าเป็นเด็กก่อเหตุโดยที่แบบว่าคึกขนองหรือว่าจะแกล้งเพื่อนเนี่ยนะ
ก็เลยเอ้าไม่ติดใจเอาความแต่ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะฮะ
และกำชับให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้ดี

คุณผู้ชมเด็กอาจจะแบบเล่นสนุก
แต่มันอันตรายมากเลยนะแบบนี้

เกิดรถล้มขึ้นมาหรือว่าเข้าคอมา
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นข่าวมาแบบนี้แล้วนะคะ